คุณผู้ชมทักทายข่าวเช้ากันมาได้นะครับ

แล้วคุณผู้ชมวันนี้พักผ่อนที่ไหนอย่างไร

มาดูเรื่องของขโมยขโจร

ทนไม่ไหวต้องเขียนป้ายเองเลยนะ
เขียนป้ายเองบอกว่าโอ้จะขายบ้านหลังนี้แล้ว
เพราะว่าโดนขโมยขึ้นมาเจ็ดครั้ง
โอ้โหก็นี่ไงพอบนป้ายเขียนว่าขายบ้านพร้อมที่ดิน
แล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ยหนีขโมย

แต่คุณป้าก็บอกว่าเมื่อไหร่จะ มาจับ สักที เออ ไม่ ไหวแล้วอืม

คุณป้าติดกล้องวงจรปิดไว้ในบ้าน
ปรากฏว่าพบเจ้าโจรเนี่ยย่อง

เจ็บใจปลาแห้งมันยังเอาไปเลย
คุณป้าแก่นจันชินไทยสงฆ์นะครับ
เป็นคุณป้าชาวบ้านดอนที่ตำบลหายโศก
อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำ

เพราะว่าถูกงัดบ้านมาแล้วหลายครั้ง

และทรัพย์สินไปกว่า สองหมื่น บาท
ไอ้ที่ว่าเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งแรกเนี่ย

เพราะคุณป้าไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด
แต่คุณป้ามาติดกล้องวงจรปิด
เจ้าโจรมันยังมาอีกสามครั้ง
รวมทั้งสิ้นโจรขึ้นบ้านคุณป้ามาสิบครั้งแล้วนะครับ

ก็เคยถูกงัดบ้านกว่าสิบราย
พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าทนไม่ไหวเหมือนกัน

และหลังจากรวมตัวกันดู
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของคุณป้าแก่นจันทร์ก็บอก

เจ้าหน้าลูกครึ่งคนนี้อายุสิบหกปีเนี่ย
เป็นคนในหมู่บ้านเรานี่แหละพวกเรา
วนเวียนไปมาอยู่แถวนี้เลย
คุณป้าแก่นจันทร์เปิดเผยว่าคุณป้าเองมีอาชีพขายอาหารอยู่หน้าบ้านแหละ

รู้ตัวคนร้ายแต่ไม่มีหลักฐาน
ทรัพย์สินที่หายไปก็มีทั้งเงินสด
แล้วก็สิ่งของที่เป็นพวกเครื่องดื่ม

ไม่เว้นแม้แต่ปลาแห้งที่เก็บไว้

ลูกชายได้ให้ช่างมาติดกล้องวงจรปิดสามจุดปรากฏว่าเห็นหน้าคนร้ายชัดเจน
คือลูกครึ่งหนุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านก็ตอนแรกก็คาดเอาไว้แล้วล่ะ
ไอ้คนนี้แหละน่าจะเป็นหัวขโมย แล้วพอติดกล้องแล้วอ้าว ค่ะ
จริงด้วยนะครับตอนนี้ได้แจ้งความกับสพพุทธไทยสงฆ์
แต่คนร้ายยังลอยนวลอยู่ในหมู่บ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ
ที่ผ่านมาหนุ่มคนนี้เคยถูกตำรวจจับไปแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ไปยอมความกันเพราะเห็นว่ายังเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่
ต่อมาชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ต้องการเอาเรื่อง
จนถูกจับกลุ่มแต่ก็เห็นยังออกมาได้อีกเลย
คุณป้าบอกแบบนี้ยังรอดออกมาอีกเลย
เมื่อสอบถามตำรวจไป ตำรวจก็แจ้งว่าคนร้ายเนี่ย
กระโดดหนีลงจากรถตำรวจแต่ไม่ได้ติดตาม
คุณป้าก็ยิ่งอ้าวเลยยิ่งสงสัยอย่าเลย
ฟังเสียงคุณป้าหน่อยไหมคุณป้าตอนนี้มีข้อสงสัยเยอะเลยนะ

มันไม่รู้ว่ากี่ครั้งมาหลายครั้งแล้ว
เคยจับไปครั้งหนึ่งแต่คนเดิมจับไปก็บอกว่าเป็นลูกเป็นหลาน
ญาติเขาก็มาขอร้องก็บอกว่าอ้าวถึงตำรวจพอใบ อะไรนะ ศาลมาบอกว่า
ไปถึงศาลให้จบที่พุทธสงฆ์จบแค่นี้
ไปทำมาก็ระแวงกลัวแต่มันจะมาหามาป้นมาจี้ค่ะ
พอคนร้ายลอยนวลเนี่ยคุณป้าแล้วก็เพื่อนบ้าน
ชาวบ้านเขา จะหลับยังไง
จะยังไงดีทนไม่ไหวแจ้งความไปแล้ว
ตำรวจก็บอกก็หนีลงรถ ไม่ได้ตาม
เราก็เลยต้องไปสอบถามตำรวจสพพุทธไทยสงฆ์
ตำรวจบอกว่าได้ตามจับเยาวชนอายุสิบหกปี

ซึ่งก็มีหมายจับของศาลจังหวัดบุรีรำ
เบื้องต้นนะ หนุ่มลูกครึ่ง สิบหก ปีคนนี้ก็รับสาภาพว่าเป็นบุคคลในภาพ

สาเหตุที่เข้าไปงัดบ้านขโมยเอาทรัพย์สิน
เพื่อจะหาเงินไปใช้จ่ายไปเที่ยวเตร
เมื่อเงินหมดก็จะออกงัดบ้านเรือนชาวบ้านอีก
ด้านตำรวจก็ต้องนำตัวเด็กไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบุรีรำ
ก็จะมีมาตรการลงโทษและการปล่อยตัวไป
ซึ่งก็จะเป็นดุลพินิษฐ์ของศาล
เรื่องนี้ตำรวจบอกเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แต่ว่าก็ยืนยันว่าทำหน้าที่ในการจับกลุ่มตัวมาแล้ว
ก็ต้องรอให้ศาลเป็นผู้พิจารณา
แล้วก็ทางด้านของสถานพินิษฐ์ต่าง

คือเป็นเยาวชนก็ใช่แหละแต่ว่าถ้าก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
มันก็คงจะต้องมีมาตรการอะไรบ้าง